พี่น้องครับวันนี้บอกข่าวดีครับ ผมได้รับหมายศาลมาว่าผมชนะ
เขา ว่าเขากล้า ตำหนิหรือด่านายทักษิณ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วเขา
ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือว่าท่านเรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมา
ท่านเรียนดิฉันเก่งมาก เขามีแต่ไม้ซีกงัดไม้ซุง
ดิฉันไม้ซีกของัดกาฝากค่ะ จะไม่งัดไม่ได้หรอกค่ะท่าน
ถ้าดิฉันไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวกาฝากมันจะมาขออาหารจนเคยตัว
แต่ก็ไม่น่าจะทันนะคะ อายุปูนนี้แล้ว
ผมฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายฮะ หนึ่งล้าน ศาลชั้นต้นตัดสินให้ผมชนะ
และให้เขาต้องจ่ายค่าเสียหายให้ผมประมาณสองแสนเศษๆผมชนะคดี พิมรี่พายฮะ
พี่น้องครับ วันนี้บอกข่าวดีครับ ผมได้รับหมายสารมาว่าผมชนะคดี พิมรี่พาย
แม่ค้าออนไลน์ครับพี่น้องจำได้ไหมครับ จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อปี
เดือนพฤษภาคม ซึ่งผมชมเขา ว่าเขากล้า ตำหนิหรือด่านายทักษิณ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วเขาก็มาด่าผมเป็นชุดเลยนะครับเขาหมิ่นประมาทผม
และสุดท้ายแล้วผมฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายฮะ หนึ่งล้าน ศาลชั้นต้นตัดสินให้ผมชนะ
และให้เขาต้องจ่ายค่าเสียหายให้ผมประมาณ สองแสนเศษๆและผมเข้าใจว่าเขาจะอุทธรณ์
ปรากฏว่าล่าสุดฮะวันนี้วันที่สองพฤศจิกาเพิ่งมีหนังสือจากศาลมาครับพี่น้อง
เพิ่งมีหนังสือจากศาล ให้ผมไปรับเงิน ในกรณีที่ผมชนะคดี ก็เท่ากับว่า ทุกอย่างจบแล้วครับ
ผมชนะคดี พิมรี่พายฮะ และได้ค่าเสียหายมา สองแสน บาทเศษๆครับ วันนี้มาบอกพี่น้องมาร่วมกันดีใจนะครับ
พี่น้องครับ วันนี้บอกข่าวดีครับ ผมได้รับหมายสารมาว่าผมชนะคดี พิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ครับพี่น้องจำได้ไหมครับ
จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนพฤษภาคม ซึ่งผมชมเขา ว่าเขากล้า ตำหนิหรือด่านายทักษิณ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วเขาก็มาด่าผมเป็นชุดเลยนะครับ ซึ่งข้อความที่เขาพาดพิงถึงผมคือเขาบอกว่า
ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือว่าท่านเรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมา ท่านเลียดิฉันเก่งมาก เขามีแต่ไม้ซีกงัดไม้ซุง ดิฉันไม้ซีกของัดกาฝากค่ะ จะไม่งัดไม่ได้หรอกค่ะท่าน
ถ้าดิฉันไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวกาฝากมันจะมาขออาหารจนเคยตัว แต่ก็ไม่น่าจะทันนะคะ อายุปูนนี้แล้ว นี่คือข้อความที่ผมมีความรู้สึกว่าเขาหมิ่นประมาทผม และสุดท้ายแล้วผมฟ้องหมิ่นประมาท เรียกค่าเสียหายฮะ หนึ่งล้าน ศาลชั้นต้นตัดสินให้ผมชนะ และให้เขาต้องจ่ายค่าเสียหายให้ผมประมาณ สองแสนเศษๆและผมเข้าใจว่าเขาจะอุทธรณ์
ว่าล่าสุดฮะวันนี้วันที่สองพฤศจิกาเพิ่งมีหนังสือจากศาลมาครับพี่น้องเพิ่งมีหนังสือจากศาล ให้ผมไปรับเงิน ในกรณีที่ผมชนะคดี ก็เท่ากับว่า ทุกอย่างจบแล้วครับผมชนะคดี พิมพ์ริพายฮะ และได้ค่าเสียหายมา สองแสน บาทเศษๆครับ วันนี้มาบอกพี่น้องมาร่วมกันดีใจนะครับขอบคุณมากครับ